มาดูอีกเหตุหนึ่งก็รอดตายปฏิหารแล้วก็เป็นเหตุฉิวเฉียดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าคนขับรถกระบะขับรถกระบะมาดี
แต่ปรากฏว่ารถข้างหลังเป็นรถบรรทุกใหญ่
และบรรทุกโครงเหล็กของเวทีหมอลำ
เขามาจ่อท้ายเราแล้วเขาเบรกกระทันหัน
เชื่อไหมครับว่าเหล็กจากรถบรรทุกเนี่ย
มันพุ่งมาพุ่งมาทะลุแคปของรถกระบะคันหน้า

ซึ่งในแคปมีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนั่งแคปหลังอยู่นะครับ
นี่คือสภาพอุบัติเหตุที่น่าหวาดเสียวครับ
แล้วก็รอดตายฉิวเฉียดปฏิหารเหมือนกัน
เนื่องจากรถหกล้อบรรทุกโครงสร้างเวทีหมอลำ
สำเร็จรูปเหยียบเบรกกระทันหันครับ
และทำให้เหล็กที่บรรทุกมาบนหลังคาพุ่งไปข้างหน้า
เสียบเข้าทะลุกระจกรถกระบะคันหน้า
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทย์
โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ห่างจากแยกไฟแดงประมาณ สองร้อย เมตร
สอบถามนายสุวรรณชัยวัลชาวกรสิน

บอกว่าบรรทุกโครงสร้างเวทีหมอลำสำเร็จรูป
มาจากการแสดงก็จะเดินทางกลับบ้าน

รถคันหน้าเขาเบรกกระทันหันก่อน
ถึงรถกระบะเบรกกระทันหันก่อน
ตัวเองซึ่งขับรถบรรทุกใหญ่ตามมานะครับ
ก็เลยต้องเบรกกระทันหันตามเหมือนกัน
จึงทำให้เหล็กที่เป็นอุปกรณ์เวที

แต่อาจจะมัดไม่แน่นหนา
พุ่งไปเสียบทะลุกระจกรถคันหน้า

เวลาคุณขับรถตามรถที่มันบรรทุก
เสาโครงเหล็กยาวๆอะไร อย่าไปใกล้เลยนะ เออเดี๋ยวบางคนเนี่ยคือมองมองในมุมตรงอะมองไม่เห็นขับพุ่งชนก็มี พยายามไม่ไปใกล้ กลัวกลัว
เราเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์
พุ่งชนเสาเหล็กที่มันยื่นออกมาจากรถกระบะ

หลังจากมาเยี่ยมภูมิลำเนามาเยี่ยมบ้านเยี่ยมญาติ
กลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่

ส่วนลูกสาววัยสิบสี่ปีนั่งแข็บหลัง
ซึ่งลูกเองนะครับเกือบจะถูกปลายเหล็กทิ่ม
จากเฉียดลำคอไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
เรื่องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถ
โดยประมาทกับคนขับรถบรรทุก
แล้วก็ได้เชิญตัวคู่กรณีไปที่สถานีตำรวจ
ภูทรโพนทองคือพาไปทั้งคู่แหละ
เพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

แล้วก็เพื่อจะพูดคุยชดใช้ค่าเสียหาย
ดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ